เรื่องต่อไปก็ต้องเตือนค่ะฝากเตือนเอาไว้เพราะโอ้โหดูแล้วขนลุกเลย
คุณผู้ชมเห็นไหมอะเนี่ย ใหญ่ด้วยนะ คือโอ้โหเป็นใครก็ต้องตกใจอะเห็นท้ายคลิปไหมว่าเสียงคุณพี่เขาร้องแบบเฮ้ย ใช่
แล้วเพราะเอิญว่าเธอลงมาจากเปรย์แล้วเหลือไปเห็น
เห็นงูอะตัวเป็นแล้วตัวใหญ่มากคืองูเนี่ยมันเลื้อยพุ่งเข้ามาตรงเธอกับลูกพอดีเลยอะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเพียงเสี้ยววินาทีนะคุณผู้ชม
ลองคิดดูถ้าเกิดคุณแม่ไม่ทันสังเกต
ทำยังไงอะโอ้โหเล่าไปขนลุกไป
คือดูภาพไปแล้วขนลุกเพราะว่าตัวมันใหญ่มากจริงนะคะ
ต้องชื่นชมนะว่าคุณแม่ยังมีสตินะถึงแม้ว่าจะตกใจมากก็ตาม

ลูกแล้วหลบออกไปออกไปไกลคือหายไปเลยอะ

ตรงประตูบ้านถ้าเกิดว่าเป็นไปได้
เข้าใจว่าช่วงนี้อากาศเย็นก็อยากจะเปิดรับลมหน่อย

มันอาจจะมีสัตว์มีพงมีพิษอะไรที่เข้ามาได้นะคะ
โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีลูกเด็กเล็กแดงแบบนี้
ก็ต้องป้องกันด้วยเรื่องของความปลอดภัยในด้านอื่นนะจ๊ะ

โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยค่ะปลอดภัยที่สุดนะ

พอแม่แม่เขาอุ้มลูกไปงูตัวนี้มันก็เลื้อยหนีออกไปเหมือนกันน่ะนะคะ